มอเตอร์เวย์สายเจ็ดขาเข้าชนบุรีพัทยา
คุณแม่ท่านนี้ก็ มากับลูกลูกก็อยู่ ในรถด้วย ครับ ค่ะ
หักหลบจังหวะหักหลบรถคันหน้า
รถเสียหลักเสียหลักพลิกคว่ำเลย
ควานหาลูกลูกอยู่ไหนอะ

พี่มาคนในรถมีไหม คนในรถมีไหมพี่คนในรถมีไหม

เออ จีน่าจีน่าจีน่า

คุณผู้ชมลองนึกหัวอกคนเป็นแม่
ตัวยังจิ๋วอยู่เลยอะ หาลูกไม่เจอลูกกระเด็นมาอยู่นี่ฮะ
รถเกิดเหตุอยู่ตรงไหนเนี่ยรถเกิดเหตุ เห็นไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวกล้องแพนไปนะ
โอ้โหตั้งไกลอะ แล้วเด็กขวบสองเดือนคุณผู้ชม
โอ้โห หาจีน่าเลยหาจีน่าเลยไม่รู้ลูกอยู่ไหนเจอแล้วครับคุณผู้ชมฮะ โอ๊ยเป็นไรฮะ
แม่แทบช็อกครับ ตรงนี้คือมอเตอร์เวย์สายเจ็ดขาเข้าชลบุรี
แล้วคนเป็นแม่เนี่ยเล่าให้ฟังว่าคืนนั้นมากับลูก
กำลังขับรถกระบะที่บรรทุกปลามาเต็มคันรถเลยนะกลับบ้านที่อำเภอสัตหีบ
หลังจากขับไปรับมาจะนำไปขายต่อระหว่างทางเนี่ยก็ดึกแล้ว
ขับมาแล้วตนเองเนี่ยหักพวงมาลัยหลบรถคันหน้าครับ
รถของเธอก็เลยเสียหลักหมุนแล้วก็พลิกหงายท้องไปแบบนั้น
จำได้ว่าหลายตลบอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
จนรถหยุดนิ่งในสภาพแบบนั้น เธอพยายามมองหาลูกสาวที่นั่งมาด้วย
ก็เอามือควานหาหาไม่เจอช็อกเลยคิดว่าลูกจะโดนรถทับไปแล้ว
คลานออกมาจากตัวรถถึงได้พบว่าลูกสาวตอนที่เจออยู่นะ
นั่งร้องไห้อยู่กลางถนนครับ จากนั้นก็มีพลเมืองดีเข้ามา อืม
เจ็บหนักพอสมควรเลยนะมีแผลเต็มตัว
ถลอกเต็มตัวครับหลายจุด ตามหน้าหัวแล้วก็ตัวด้วย ลูก
มีแผลแตกที่หางคิ้วขวาด้วยและแขนซ้ายหักด้วย
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลครับแต่ว่าอาการเนี่ยถือว่าปลอดภัยแล้วครับ

โอ้โหฟังข่าวนี้นะคุณผู้ชม
ตอกย้ำความสำคัญของคาซีสจริงนะ

ถ้าเกิดว่าบ้านเราพอมีกำลังบ้างสักเล็กน้อย
เถอะเพื่อแลกกับความปลอดภัยของลูกนะคะ
ครับ ถ้าซื้อรถได้ต้องซื้อคาซีสได้นะ